เมื่อเช้านี้แถววุฒากาศต้องบอกว่าวิ่งกันวุ่นจริงช่วงเช้ามืด
ไฟไหม้พี่เบิร์ตแล้วมันไม่ได้ไหม้แค่หลังสองหลัง
วอดไปสี่สิบกว่าหลังคาเรือนค่ะแล้วชาวบ้านเขาถ่ายคลิปเอาไว้ได้ด้วย
เขาเขายังไม่ตื่นกันเอ้ยแล้วคนน่ะ
นี่ค่ะคือมันไหม้วอดยิ่งกว่าวอดอีกอะค่ะ

ชุมชนวุฒากาศสิบแปดต่อเนื่องซอยยี่สิบ
เขาปลูกติดกันแบบแทบจะใช้กำแพงเดียวกันอยู่แล้วพี่เบิร์ต
แล้วบ้านส่วนใหญ่เป็นบ้านไม้สองชั้น
เพราะฉะนั้นไฟมันลามเร็วมากจริงนะคะ
แล้วชาวบ้านเขาบอกว่าก็มีเสียงดังปะทุ
มีไฟลุกเป็นระยะระยะตลอดเช้ามืด
นี่เขาถ่ายจากทางด่วนคือเห็นชัดขนาดนี้เลยนะคะ

เจ้าหน้าที่ดับเพลิงต้องใช้วิธีการเดินเท้า
แล้วก็ลากสายฉีดน้ำไปยังจุดบ้านต้นเพลิงนะคะ
เจ้าหน้าที่ระดมฉีดน้ำสกัดเพลิงมากกว่าสิบหัวฉีด

เบื้องต้นมีบ้านเรือนเสียหายไปกว่า สี่สิบสี่ หลังคาเรือนค่ะ แต่เคราะห์ดีที่ไม่มีรายงานผู้บาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตจากเหตุการณ์ครั้งนี้
ซึ่งอยู่ระหว่างการต่อเติมซ่อมแซมโดยที่บ้านหลังนั้นเนี่ยไม่มีผู้พักอาศัย
ชาวบ้านเลยช่วยกันพังประตูเข้าไปโอ้โห
เห็นไฟไหม้อยู่ที่ชั้นสองค่ะ
ชาวบ้านเขาก็เลยบอกว่านี่โชคดีนะเนี่ย
ที่พอเห็นแล้วปุ๊บช่วยกันตะโกนบอกแล้วหนีออกมาจากบ้านได้ทัน
ก่อนที่ไฟมันจะไหม้ไปที่บ้านหลังอื่น
ส่วนทรัพย์สินต่างต้องบอกว่าหมดเลยนะคะ
ไม่มีใครหยิบอะไรออกมาทันเลยค่ะ

นี่ค่ะชีวิตรอดมาได้ก็จริงแต่บ้านเอ่ยทรัพย์สินเอ่ย

ปล้นสิบครั้งไม่เท่าไฟไหม้บ้านครั้งเดียว
มันไม่เหลืออะไรเลยจริงๆ ล่าสุดผู้ว่าชัชชาติลงพื้นที่แล้วนะคะ สั่งการให้สำนักงานเขตธนบุรีและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรวมถึงมูลนิธิป่อเต็กตึงตั้งศูนย์อำนวยการช่วยเหลือผู้ประสบภัยที่หน้าสถานีตำรวจนครบาลตลาดพลูแห่งใหม่เน้นย้ำสิ่งสำคัญและเร่งด่วนที่สุดก็คือ
จัดหาที่พักอาศัยให้กับชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบค่ะ